ต่อไปนี้นะคะเป็นข่าวอุทาหรณ์ค่ะ บรรดาครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ แล้วเขาลุกนั่งไม่ค่อยสะดวก เวลาเขาเปิดตู้ค่ะ เขาจะใช้ลักษณะนั่งและเอามือเอื้อมเข้าไปหยิบของ

จังหวะนี้แหละค่ะ ตู้มันหล่นทับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปหยิบของให้คุณตาคุณยายได้หยิบของให้ท่านหน่อยนะคะ หรือว่าติดตั้งตู้ให้มันแข็งแรงหน่อย
ฉะนั้นจะเป็นเหมือนภาพนี้ค่ะ

คือรถตู้มันเป็นแบบคล้ายแบบสแตนเลสอะ

แล้วเหมือนตู้นี่วางอยู่บนโต๊ะอีกครั้งอีก
แล้วยังไงล่ะคุณยายแกก็ลุกเหินเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วมั้งนะ
ตกใจถัดไปตกใจจะไปช่วยแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเนี่ยนะคะ
นี่เป็นจังหวะที่คุณตาค่ะพยายามจะหยิบกับข้าวและมือซ้ายของคุณตาเนี่ย
จับลักษณะบานพับของตู้ไว้เพื่อที่จะเหนียว
เหนียวตู้ประตูตู้กับข้าวเอาไว้แล้วมือขวาก็หยิบไปเอื้อมมือไปหยิบจานอยู่ในตู้
ปรากฏว่ามันรั้งให้ตู้หล่นลงมาทับคุณตาเต็มค่ะ
คุณยายพยายามกระดึ๊บกระดึ๊บเข้ามาช่วยคุณตาเนี่ยนะคะ

และหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาช่วยเอาตู้ขึ้นไปประถมพยาบาลเบื้องต้นพาคุณตาส่งโรงพยาบาล
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้อย่างแรกเลย
คุณตาเจ็บไหมเจ็บแค่ไหนตอนนี้อาการเป็นยังไง เป็นไงคะ
นี่คือความเป็นห่วงของชาวเน็ตนะคะ
คุณตาหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลแล้วกลับมา
บาดเจ็บบ้างแต่โดยรวมปลอดภัยดีค่ะ
แต่คลิปนี้คืออุทาหรณ์จริงบ้านไหน
จากผู้สูงอายุแล้วเด็ก

เขาจะต้องจับยังไงจะต้องทำยังไง
เขาเปิดบางทีอาจจะปีนหรืออาจจะโน้มลงมา
หล่นทับเด็กหรือผู้สูงอายุในบ้านได้ค่ะ

ระวังเด็กผู้สูงอายุนะคะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้